คงกลิ่นมีการวีดีโอคอลมานะคะเชิญค่ะคุณ
ตอนนี้เองนะครับทางทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
ทนายของนายชัยพลวิภานะครับก็ได้อยู่ที่สน.ปทุมวัน
ซึ่งก็ตอนนี้ ก็อยู่ใน ขั้นตอน ของการ บันทึกการ เดี๋ยวจบจาก นี้จะ ให้ท่านผู้การ
นะครับว่าในเรื่องของการที่จะยื่นประกันตัวหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นดุลพินิจของชั้น
วนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เองนะครับก็ยัง ยังไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับว่าจะนำตัว ส่งทางสภ.กกตูมนะครับเมื่อไหร่นะ
แต่ได้รับการยืนยันว่าจะต้องมีการ ไปขึ้นเครื่องนะครับที่กองบินตำรวจ
แต่ว่าอำนาจการควบคุมของสนที่มามอบตัวคือสนปทุมวันนี้นะครับก็มีอำนาจที่จะควบคุมตัวนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ทางตำรวจเองก็ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำลงบันทึกการจับกลุ่มนะครับ
ซึ่งนายชัยพลวิภาเองนะครับก็เดินทางมาพร้อมกับภรรยานะครับ
ก็คือป้าแตนนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะต้องรอฟังความชัดเจนจากทางทนายตั้มนะครับ
ซึ่งเป็นทนายในคดีนี้ของลุงพลนะครับ บรรยากาศนะครับก็จะมีสื่อมวลชนนะครับ
ปักหลักรอ ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของคดีนี้นะครับ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะครับ ก็เห็นไปแล้วว่าทางลุงพลนั้นได้มาติดต่อเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
แล้วก็นำตัวมาที่สนปทุมวันแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ที่สน.ประทุมวันครับ